หน้าจอตอนนี้เลยฮะถือว่าเป็นอุทาหรณ์ชวนสยองมาก
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับช่วยดึงเหรียญจากปากน้อง
เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันผ่านผ่านปากเข้าไปที่คอ
ไปที่หลอดอาหาร และพุ่งทะยานไปที่กระเพาะฮะ
แล้ววินาทีนี้คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่หรือคุณหมอ
ค่อยดึงเหรียญสองบาทออกมาจากปากน้อง

เป็นเหตุการณ์ที่เด็กห้าขวบกลืนเหรียญเข้าปากลงคอต่อลงด้วยหลอดอาหาร
หากมันไปลำไส้ใหญ่แล้วเหรียญมันเกิดแบนขึ้นมา

ต้องมีการผ่าตัดตัดลำไส้ส่วนนั้นออกไป
เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะออกไปทางลำไส้
คุณหมอรีบดำเนินการแก้ไขก่อนฮะ
วางยาสลบน้องให้น้องหลับไปก่อนแล้วก็ต่อเครื่องช่วยหายใจ

ขวบกลืนเหรียญสองบาทเข้าไป
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้โรงพยาบาลบึงกาล

อย่าคิดว่าจังหวัดอื่นๆจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้น มันเป็น

บ้านไหนที่มีเด็กเล็กลูกเล็ก
ดังนั้นหนึ่งอย่าละสายตาจากเด็กลูกของเรา
หรือสองอย่าเอาอุปกรณ์อันไหนที่มันมีความเสี่ยง

เหรียญบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาท

อย่ามาอยู่ใกล้มือน้องลูกของเราเป็นอันขาด

คือหนึ่งผู้ปกครองท่านเห็นแล้วว่าเด็กกลืนเหรียญเข้าไป
แต่จะไอ้ใช่ออกออกมาเนี่ยมันไม่ออกเองก็เลยต้องพามาหาคุณหมอ
ระหว่างที่จะพามาหาคุณหมอเหรียญมันพุ่งเร็วมาก
มันลงไปคอมันลงไปที่อุดอยู่ที่กระเพาะเลยนะฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้แต่ว่าบางคนเขาก็จะเจอเหมือนกันนะ
บางคนเจอแล้วเขาอ๊อกออกมาเองหรือบางคนเจอถ่ายออกมาเอง
แต่การที่เด็กส่วนใหญ่ไม่ถ่ายฮะ
เพราะว่ากระเพาะเด็กแล้วก็ลำไส้เด็กเล็กเกินไป

โอกาสที่มันจะปรึ๊ดออกมาที่เป็นอุจจาระอัน นี้เกิดขึ้นได้ อา
แต่สำหรับเด็กมีทางเดียวหรือสองทาง
คือดึงกลับมาหรือสองต้องผ่าตัดนะฮะ

คุณหมอก็เลยเอามาเป็นอุทาหรณ์นี่มาจากจังหวัดบึงกาฬ

เหรียญห้าบาทเหรียญใหญ่สมัยก่อน
ไม่ใช่ห้าบาทสมัยนี้นะ ห้าบาทอุ่นๆกลมๆเงี้ย

แล้วยังไงอะ คุณคุณยายตีตรงนี้แล้วก็ออกมา
แสดงว่ามันยังมันยังอยู่ในจุดที่ไม่ลึกมาก ใช่ค่ะใช่อันตรายมากเลย
จะไม่ได้เป็นลสลินคนสวยถึงเหมือนทุกวันนี้
เกือบแล้วนะ ใช่ฮะ ค่ะ อันนี้นี่ให้คุณพ่อคุณแม่ดูไว้เป็นอุทาหรณ์